เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรามาดูการพัฒนาเกี่ยวกับเสื้อกะเหรี่ยง

เป็นเสื้อที่ทำจากผ้าพื้นเมืองแล้วก็มีการปักตรงชายเสื้อ

ใช่ค่ะเรียกว่าเสื้อกระเหลี่ยงปักเดือยนะคะ
ซึ่งทางจังหวัดแม่ห้องศรมีการพัฒนาเรื่องนี้นะคะ

เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏค่ะ
นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
มอบรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรในการประกวดเสื้อกระเหลี่ยงปากลูกเดือย
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

เฉลิมพระชนมพันศา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
ที่ศูนย์ศิลปาชีพของจังหวัดนะคะ
โดยมีเครือข่ายกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงจาก เจ็ด อำเภอในจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ร่วมส่งผลงานเสื้อกระเหลี่ยงปักลูกเดือยแบบนี้
เข้าประกวดทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ ชิ้นนะคะ
สำหรับการประกวดเป็นการรณรงค์ให้ใส่ผ้าไทยด้วย
แล้วก็เป็นผ้าของชาติภัณฑ์ในจังหวัดพื้นที่แม่ห้องศร
ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
แล้วก็เป็นการส่งเสริมเพิ่มมูลค่าเชิงเศรษฐกิจ

ส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพด้านหัตถกรรมด้านผ้าทอ
ซึ่งเป็นหัตถกรรมชนิดแรกเลยนะคะ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
มีพระราชดำริให้เป็นอาชีพเสริมของประชาชนในถิ่นธุรกันดาล
เราจะเห็นว่าพอเราไปเที่ยวพื้นที่ภาคเหนือ
จะมีเสื้อแบบนี้ขายเต็มไปหมดเลย
และถ้ามีการพัฒนาลายให้มีความแตกต่างไปจากอดีต

ไม่ใช่ไปเจอแล้วเห็นแบบเดิม

มีการพัฒนาลายไปเรื่อยแล้วก็สีสันสวยงามแบบนี้เลยค่ะ
แต่สวยจริงนะเราคนไทยเองเห็นแล้วยังอดใจไม่ได้